สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญพาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ
กับกิจกรรมบีบีกันค่ะ เป็นการประลองความแม่นยำกันสักหน่อย
แน่นอนว่ามาคนเดียวก็ไม่สนุกแห้งเหี่ยวเหลือเกินนะคะ
ก็เลยชวนสองนักแสดงน้องใหม่มาด้วยค่ะ น้องอิ๋วแล้วก็น้องกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ น้องๆ พร้อมที่จะลุยกับ

เอาล่ะหลังจากที่เราเล่นบีบีกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวเป็นยังไงบ้างวันนี้มาเล่นบีบีกันกับพี่ น้องกันเป็น ไงบ้าง แล้วน้องอิ๋วว่าเป็นไงบ้าง เหงื่อ มือสั่นเลยใช่ไหม เป็นครั้งแรกของตัวเองเปล่าที่มาเล่นบีบี กัน อื้อ หือ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนกันค่ะ มือถือปืนนี่แบบอย่างงี้ ใช่ค่ะเป็น ครั้งแรกเลยค่ะพี่ขวัญคือจริงๆอยากเล่นบีบีกันนาน มากแต่ว่าแบบ ไม่มีใครมาเล่นด้วยค่ะพี่ ขวัญดีมากเลยดีใจมากวันนี้ ใช่ ค่ะ เออ เออ โชคดีนี่ได้ น้องกันนะเขามาเล่นด้วยเราเคยมีประสบ
เป็นนักแสดงหน้าใหม่จริงๆเลยก็เลยอยากจะรู้นะคะ

ยังไงบ้างเอาเริ่มจากน้องอิ๋วก่อนละกัน ค่ะ ตัวอิ๋วเองนะคะ
ค่ะก็เข้าวงการมาจากการประกวด Miss Gossip Girl สองพันสิบสอง ค่ะ แล้วก็
ได้ที่สามมาค่ะ ว้าวอดีตนางงามมาก่อนเหรอเนี่ยเออไหน โบกมือซิส่งจูบนิดนึง อ่าอย่างกับ Victoria's Secret อะแล้วน้องกันนะคะ ค่ะ แหม

หนู อนุญาตให้เอาปืนยิงได้ค่ะ สมถะสัก

จริงแล้วคือกันมาโดยการที่ออดิชั่นเป็นนักร้องครับ

รับรองว่าทักษะการเต้นเนี่ยแน่นแน่นอน

แหมมาทั้งทีพี่ก็อวยไปนะคะ
แล้วนอกจากที่จะร้องเพลงมีผลงานร้องเพลงมาแล้ว
ตอนนี้กำลังฮิตเลย
กับผลงานการแสดงที่ได้รับโอกาสมาเป็นยังไงบ้าง

ได้ข่าวว่าบู๊ด้วยนะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ใช่ก็คือเรื่องนี้คือเป็นเรื่องซีรีส์ตี๋ใหญ่ดับดาวโจรครับ

อยู่ๆเกิดเหตุการณ์คือพ่อเราเนี่ยต้องไปเฝ้ารถขนเงิน
ครับและสงสัยคุณเอง
ต่อ ค่ะสำหรับตัวอิ๋วนะคะ ก็รับบทเป็นทานใสค่ะ เป็นเพื่อนสนิทกับไซเรนมาตั้งแต่เด็ก ๆ ค่ะ
ก็จะคอยช่วยติวหนังสือให้เขาค่ะ

แล้วเรื่องนี้ค่ะก็แสดงกับรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลย

เป็นยังไงบ้างต้องประทับใจรุ่นพี่นักแสดงคนไหนบ้างที่ต้องเข้าฉากด้วย
หนูประทับใจพี่เต๋าเลยค่ะ
พี่เต๋าคืออย่างที่เรารู้กันว่าแบบเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่
ที่แบบว่ามีทั้งความสามารถในการร้องแล้วก็การแสดงที่ดีมากๆ
แล้วถึงแม้ว่าแบบในเรื่องหนูจะเข้าฉากกับพี่เต๋าค่อนข้างน้อยใช่ไหมคะ
แต่ว่าเวลาที่พี่เต๋าเขาแสดงออกมาเนี่ยเขาแบบให้เต็มร้อย
ค่ะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นแรงบันดาลใจให้เราเหมือนกัน
เป็นแรงฮึดให้เราเหมือนกันเราแบบว่าไม่ได้แล้ว

นอกจากพี่เต๋าแล้วเราล่ะประทับใจใครบ้าง?
คือในเรื่องต้องบอกเลยว่ากันนี่เข้ากับรุ่นใหญ่หลายท่านมากครับ
มีทั้งป๋าเทพครับ มี พี่แมนสุภกิจนะ มีพี่ปูอนุวัฒน์ด้วย โอ้โห รุ่นใหญ่ จ้ะ โอ้โห

เป็นทั้งผู้จัดแล้วก็เล่นเป็นครูฝึกตอนที่ผมอยู่ในร้อยด้วย โอ้

เพราะเราแบบว่าโชคดีที่ว่ามีโอกาสได้เข้ากับทุกท่านเลย
แล้วคือแต่ละท่านเขาเวลาเล่นเขาก็จะมี character เป็นของตัวเอง
คือเวลาเขาเล่นคือเขาเหมือนเข้าเป็นตัวละครตัวนั้นจริง
แล้วเวลาเขาส่งอารมณ์มาคือเขาส่งแบบร้อยหนึ่งมากอะ
คือเขาให้เรามาร้อยปุ๊บมันทำให้เราแบบโอเค เราสามารถส่งกลับไปเขาได้เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาส่งมาเต็มร้อยเราก็ต้องส่งคืนเต็มร้อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มาแบบร้อยใช่ไหมฉันก็ส่งกลับไปร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ใช่คือพยายามให้ เท่ากันอะไรอย่างงี้ครับ เออ
เราก็เครียดแล้วนอกจากที่เราเล่นละครเรามีทำกิจกรรมอื่นบ้างไหม?
โห มีครับ ก็จ เพื่อแบบคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อย่างแรกเลยที่ประทับใจคือความขาวนั่นเองค่ะ
น้องเพิ่งอายุแค่ สิบเก้า เท่านั้นนะคะ อนาคตไกลแน่นอน รับรองเป็นยังไงกล้ามปู

ชอบเล่นกีฬาหลาย ๆ อย่างครับ ก็มีอย่างบาส มีว่ายน้ำครับ แล้วก็มีเทนนิสด้วยครับ
โอ้โห มานาน คุณชายนะไฮโซ เรา อืมใช่ ค่ะเฮ้ย

จริงก็มีเข้าฟิตเนสบ้างค่ะ มีเข้าฟิตเนสทุกอาทิตย์เลย

แล้วอย่างนี้พี่ขวัญมองแล้วว่าในวงการบันเทิงสดใสแน่นอน

หนูก่อนเหรอคะ
หนูนะคะก็แบบว่าคืออยากทำงานในวงการไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็อยากให้คนดูที่เขาติดตามผลงานของเรา

แล้วก็แบบรู้สึกอินไปกับสิ่งที่เราแสดงออกมาให้เขาเห็นนะคะ
แล้วก็คือหนูรู้สึกว่ามีคนหนึ่งคนนะคะที่ไม่รู้จักเรา

อ้าวแล้วน้องกันบ้างนะคะ
จากที่เล่นบทบู๊อยากจะเล่นบทอื่นที่มันท้าทายโรคจิตติดคุกอะไรอย่างงี้บ้างไหม โอ้ย

คือเรื่องนี้คือกันบอกว่าครบอรรถรสมากจริงๆเรื่องนี้
คือไม่ว่าจะในร้อยชีวิตจริงก็ไม่เคยเรียนนะ

โอ้โหเป็นบทบาทเชิดเฉือนเลย โอ้โหแบบ

จริงก็กันคิดว่าเหมือนวงการบันเทิงเป็นเหมือนโอกาสให้เรามากกว่าครับให้เราแบบเหมือนมาหาประสบการณ์ครับเพราะว่ากันก็ยังน้อยอะไรเงี้ยครับก็เหมือนเราก็ได้แบบมีประสบการณ์เก็บเกี่ยวไปก่อนครับเวลา แบบว่าสำหรับเวลาโตขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ กันก็คิดว่ามันก็รู้สึกดี ค่ะ
นะครับเวลาที่แบบว่าเราได้เล่นสักเรื่องหนึ่งแล้วเราเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตัวเอง แล้วสร้างผลงานมาแล้วให้คนดูแบบว่าเราคนดูเห็นเนี่ยคือเขาก็เกิดความ
ประทับใจ แล้วเขาก็ มีความสุขที่แบบว่าเห็นเราเล่นแล้วเขาก็อินไปกับเราอย่างเงี้ย กันก็รู้สึกโอเคแล้วครับ อืม มีความ สุขอืมอ ม น่าเอ็นดูเหมือนกันนะ คะ น้องสองคนนี้สิ่งหนึ่งที่ขวัญสัมผัสได้เลยคือความตั้งใจมากๆเลย มาเจอ หล่อื เลย
กันเร็วด้วยนะ มาเจอกันตรงเวลาด้วยน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ขอให้โชคดีในวงการบันเทิงต่อไปนะคะ แล้วก็สมหวังในการงานนะคะ วันนี้ก็ต้องขอฝากน้องๆนะคะ ทั้งสองคนไว้
อ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยละกันค่ะสำหรับ
โปรดติดตามตอนต่อไป